กิ่งเพชรครับแกกะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ

มีอาการครับสำหรับเฉลิมเกียรติโอ้ย

โอ้โห

จนกว่าจะเข้ามุมที่กรรมการชี้

จะโดนบริเวณเบ้าตาแหละครับ
โอ้กำลังแม่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อเลยครับ โอ้ย นะครับ

เป็นสองขวาดอกนี้นะครับ
โอ้โหเข้าบริเวณเบ้าตาทางด้านขวาของกิ่งเพชรครับ

โอ้จังหวะสองของเฉลิมเกียรติครับ

โอ้แล้วดอกนี้มันเจ็บจริงครับ

โอ้โหปกติกิ่งเพชรนี่แทบจะไม่เคยเห็นแพ้น็อกนะครับ